สำหรับการขนแรงงานต่างด้าวเนี่ย

แท็กซี่รับจ้างไปขนแรงงานชาวกัมพูชานะคะ
คนแล้วไปทิ้งเขาไว้กลางทาง

แท็กซี่สาม คัน ขน สิบหกคน หัวละ ประมาณสามพัน ถึง สี่พัน บาทเอาไปทิ้งไว้นู่นค่ะ อ๋อสามคัน ใจ ฮะ อ๋อเอาไปทิ้งไว้ไหน
แถวจันทบุรีขนจากสมุทรสาครพื้นที่สีแดงเข้ม
จะไปส่งออกชายแดนจันทบุรี
แต่ปรากฏว่าถูกทิ้งไว้ค่ะ
ยังไม่ได้ออกไปประเทศของตัวเองเลยนะคะ
นี่ค่ะสุดท้ายแล้วต้องมานั่งคอตกแบบนี้นะคะ
แรงงานชาวกัมพูชา สิบหก คนนะคะเป็นชาย สิบ คน
หญิงหกคนถูกนำมาปล่อยทิ้งไว้บริเวณตลาดกลางมะขามพื้นที่หมู่ที่หนึ่ง
ตำบลมะขามอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนะคะ
ทีนี้เป็นหน้าที่ของตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองค่ะ
ต้องมีการตรวจสอบเอกสารตลอดจนต้องให้อสมนะ
ไปทำการสอบสวนโรคตามขั้นตอนของสาธารณสุขจังหวัด
เนื่องจากแรงงานทั้งหมดเดินทางมาจากที่ไหน
พื้นที่สีแดงเข้ม สูงสุดไหม สูงสุดค่ะ ใช่ สุดฮะ
หนึ่งในแรงงานกัมพูชาเล่าบอกว่าเพื่อนร่วมงานทั้งหมด
เหมาแท็กซี่มาสามคันจ่ายค่าหัวให้กับคนขับ สามถึงสี่พัน บาท
ออกเดินทางมาจากสมุทรสาครเพื่อไปส่งที่ชายแดนจังหวัดจันทบุรี
พอมาถึงจุดนี้จู่คนขับรถแท็กซี่ปล่อยทิ้งเลย
คนขับรถแท็กซี่บอกว่าเดี๋ยวนะลงตรงนี้
แล้วเดี๋ยวจะมีรถตู้มารับให้ทุกคนรีบขนสัมภาระลงไป
พอขนสัมภาระเสร็จปุ๊บแท็กซี่ทิ้งเลยจ้ะ
ขับรถออกไปเลยนะคะ โดยเพื่อนอีกคนค่ะคุณผู้ชมนี่
กัมพูชาเขาเล่านะเพื่อนลืมกระเป๋าอีกใบไว้ในรถ
แล้วในกระเป๋านั้นมีอะไรมีทองที่เก็บสะสมไว้
จะนำกลับไปประเทศบ้านเกิดของตัวเองไปให้พ่อให้แม่ให้ญาติ
แล้วคิดเป็นเงินไทยประมาณ สามถึงสี่ แสนบาท
เฮ้ยหลายบาทเลยเหรอแสดงว่าหลาย บาทนะ ฮะ ใช่ ค่ะ สามถึงสี่แสนบาท
อันนี้เป็นมูลค่าทองนะคะนี่คือคำกล่าวอ้างของแรงงานชาวกัมพูชานะคะ
แต่เขาบอกว่าเขามีการถ่ายภาพรถแท็กซี่คันนั้นไว้แล้ว
ยี่ห้อโตโยต้าสีส้มป้ายทะเบียนททหารหอหีบเก้าหนึ่งแปดสองกรุงเทพมหานคร
นี่นี่ถ่ายไปแล้วลืมไว้ในรถคันนี้ค่ะ ครับครับ
ทีนี้จากการตรวจสอบทั้งหมดนะคะแรงงานทั้งหมดมีพาสปอร์ตรวมถึงเอกสาร
เข้ามาในเมืองไทยถูกต้องตามกฎหมายนะคะส่วนสาเหตุที่รถแท็กซี่เนี่ยมาปล่อยแรงงานทิ้งไว้แน่นอน
ก็รู้ว่าผิดกฎหมายเพราะตอนนี้เขาห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานใช่ไหม
ตัวเองขนมาจากสมุทรสาครจะไปจันทบุรีอันนี้เป็นการเคลื่อนย้ายแรงงาน
รู้ว่าทำผิดแต่ก็ทำคงอยากจะได้เงินเข้าใจว่าตอนนี้หากินลำบากแต่ท่านทำผิดกฎหมายนะคะ
แล้วดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ส่วนแรงงานทำไงก็ต้องมีการนำไปกักตัว สิบสี่ วัน
ก็ไม่รู้ว่าหนึ่งในนั้นจะมีใครติดโควิดหรือเปล่าค่ะ

ทางกัมพูชาเนี่ยเขาล็อกดาวน์จังหวัดติดชายแดนที่ติดกับประเทศไทย
ฉะนั้นก็ทำให้แรงงานกัมพูชาบางคนเนี่ย
เขารู้สึกว่าเฮ้ยจะนานแค่ไหนเดี๋ยวเขากลับบ้านไม่ได้
คราวนี้ก็เลยอยากจะกลับไงอยากจะกลับไงก็มีช่องทางนี้เกิดขึ้น
แต่ว่ามันโรคมันจะระบาดนะฮะส่วน